เมื่อวานนี้เราให้คุณผู้ชมดูคลิปภาพไปนะคะ
เป็นผู้หญิงคนนึงถูกผู้หญิงสองคน
รุมทำร้ายร่างกายอยู่ที่ริมหาดที่ชนบุรี

อย่ายุ่งมันเป็นเรื่องของเงิน อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งมันเป็นเรื่องของเงิน ค่ะมึงพอพอกันพอกันคุยพอแล้วลุกขึ้นมาคุย พอแล้วลุกขึ้นมาคุยกูพูดแล้วไง พูดแล้วไงพอแล้วลุกขึ้นมาคุย
พูดแล้วไง พูดแล้ว ไง กู ว่าไง
กูบอกว่าเรื่องเงินว่าไงถาม เงินกูว่าไง

เงินกูว่าไง เอาเงินไปเยอะ เอาเงินไปเยอะแล้วโก

และท้าทายด้วย ถาม เฮ้ยกล้องปิด

ไปไปโรงพัก

ตบโชว์เย้ยกฎหมายชนบุรี

เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคม

อำเภอบาลังมุงจังหวัดชนบุรี

ชื่อว่านางสาววารุณี

โดนทั้งตบแต่เขาก็ไม่ได้เจ็บ
หนักมากนะคะคือเจ้าตัวเขาบอกว่า

เผยแพร่ในโลกโซเชียลนี่แหละตอนที่เกิด

ไม่เป็นไรก็เราไปยืมเงินเขาเรายังไม่ได้
จ่ายอะไรแบบเนี้ยคลิปนี้ถูก
แพร่ออกไปทางตำรวจเขาก็เห็น

ผู้เสียหายมาสอบปากคำตั้งแต่เมื่อวาน

วันนี้ค่ะสองคนที่อยู่

ก็ไปพบพนักงานสอบสวน

หรือไฟล์อายุสามสิบเอ็ดปี

ก็ไปพบตำรวจไปรับทราบข้อกล่าวหา
ตัวนางสาวนิชาพาเนี่ยบอกว่าตัวผู้เสียหายยืมเงินไป หกพัน บาท
มีเงื่อนไขว่าต้องจ่ายดอกเบี้ยทุกสามวัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ก็บอกตำรวจตรงแบบนี้เนี่ยก็ยืมไปหกพัน

วันต้องมาจ่ายพันห้า สามวันพันห้าอย่างนี้
แล้วจริงแล้วผู้เสียหายก็จ่ายมาแล้ว สี่ห้า ครั้งนะไอ้พันห้าเนี่ย

แต่สุดท้ายเขาอ้างว่าตัวผู้เสียหายที่ยืมเงินเข้าไปเนี่ย
ไม่ยอมรับโทรศัพท์แล้วก็ขาดส่งไม่ยอมส่งดอกเบี้ย
แล้ววันที่เกิดเหตุที่เห็นภาพในคลิปเนี่ยไปบังเอิญเจอ
บังเอิญเจอผู้เสียหายอยู่ริมชายหาดกระทิงลาย
ก็เลยไปทวงถามเงินที่ยืมไป
โมโหก็เลยลงมือทำร้ายร่างกาย
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าแม่เงินกู้นอกระบบนะ
ที่ทำไปเนี่ยเป็นเพียงการทวงเงินที่ถูกยืมไปเท่านั้น

คำสุดท้ายค่ะก็อยากฝากขอโทษนะคะ
แล้วก็อยากจะชี้แจงด้วยว่าหนูไม่ใช่เจ้าแม่เงินกู้

ไม่ได้เกี่ยวกับหนูไม่ได้ปล่อยเงินกู้อะค่ะ

ก็อยากฝากขอโทษกับทุกคนว่า
เสียใจค่ะที่ว่ามันมีคลิปหลุดออกไปอย่างนั้นนะคะ
มันเลยทำให้สังคมมองไม่ดีว่าเป็นการทวงหนี้แบบโหด
แต่มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบอะ ที่เขาออก

คือจริงแล้วเนี่ยตำรวจเขาสืบทราบประวัติของทั้งสองคนนี้นะคะว่า
เคยมีประวัติครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย

แล้วก็มาทำธุรกิจปล่อยเงินกู้นอกระบบ
แล้วก็ทำธุรกิจแชร์ออนไลน์
แต่เขาปฏิเสธไงว่าไม่ได้เป็นเรื่องของเงินกู้นอกระบบ
แค่ยืมเงินกันเหมือนเพื่อนกันคนรู้จักกันยืมเงินกันเฉย
แต่ตำรวจบอกโอ้โหข้างหลังนี่ชาร์จนี่
ประวัติเนี่ยเพียบเลย
จากเหตุการณ์นี้นะคะตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ประกอบธุรกิจให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่ได้ขออนุญาต
ให้บุคคลอื่นยืมเงินโดยคิดดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด
ร่วมการกระทำการทวงถามหนี้ในลักษณะข่มขู่ใช้ความรุนแรง
ก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แล้วก็ถ้าหากว่าจะถามว่ามีข้อหาอะไรเพิ่มเติมที่สามารถแจ้งได้อีกไหม
ก็มีข้อมูลจากทนายนิติธรแก้วโตหรือทนายเจมส์นะคะ
เคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
มันมีหลายข่าวเรื่องของการทวงหนี้โหด
ทนายเจมส์ก็เลยให้ข้อมูลมาว่าลักษณะพฤติการแบบนี้
ทวงหนี้โหดแบบนี้มันเอาผิดอะไรยังไงได้บ้าง
แน่นอนเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันเนี่ยนะคะ
เรื่องของคลิปวิดีโออันนี้ต้องไปดูด้วยว่า
เผยแพร่มันทำให้เกิดความเสียหายหรือเปล่า
อาจจะผิดพรบคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะคะ
แต่ถ้าการทะเลาะวิวาสมันหนักถึงขั้นแบบ
ดึงเสื้อดึงผ้าถอดเสื้อผ้าให้โป๊อนาจารย์
อันนี้ก็อาจจะเพิ่มเติมข้อหาได้อีก

โอ้โหจริงค่ะ ใช่ไหมเริ่มตั้งแต่ให้เขายืมแล้วก็โอ้โห
ดอกเบี้ยก็โหดมากแล้วค่ะทวงก็โหดไปอีก

มีใครร่วมด้วยช่วยกันอยู่เบื้องหลังอีกหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม